ก็มาพูดคุยความพร้อมของโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ กันอย่างต่อเนื่อง
เหลือสี่วันแล้วนะครับจะเข้าสู่โทรเมนต์อย่างเป็นทางการ ยี่สิบสาม กรกฎาคม
แต่ว่าฟุตบอลจะเตะในวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม
ก็จะเริ่มมีกีฬาทยอยแข่งกันโดยเฉพาะกีฬาประเภททีมนะครับ
นักกีฬาไทยส่วนใหญ่ก็เดินทางถึงแล้ว
บางคนยังมีการกักตัวอยู่ที่บ้านพักนักกีฬาลงฝึกซ้อมอยู่ได้ภายใน
บางคนก็ไปฝึกซ้อมด้านนอกแล้ว
ถ้าพูดถึงโอลิปิกเกมในครั้งนี้นะครับ
ต้องย้อนไปว่าผลงานของนักกีฬาไทยในช่วงก่อนหน้านี้
หลังจากเรามีเหรียญทองแดงแรกจากพยาวพุนธรัตน์ในปี หนึ่งพันเก้า
หลังจากนั้นเราก็ไม่เคยพลาดในการคว้าเหรียญรางวัลเลยนะครับ
ย้อนไปดูความสำเร็จของทัพนักกีฬาไทยกันหน่อยครับ
ครั้งที่ผ่านมาคว้าเหรียญมาได้รวมกันสามสิบสามเหรียญครับ
แบ่งเป็นเก้าเหรียญทองแปดเหรียญเงินแล้วก็สิบหกเหรียญทองแดง
ก็นับว่ามากกว่าบรรดาเพื่อนบ้านในอาเซียนทั้งหมด
โอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ทัพนักกีฬาไทยคว้าโควต้าร่วมแข่งขัน สี่สิบเอ็ด คนนะครับ
จริงสี่สิบสองแต่ว่าน่าเสียดายที่ทิติสันปั้นโหมด
มวยสากลอีกหนึ่งคนที่เป็นความหวังของเราเนี่ยดันมีอาการบาดเจ็บนะครับ
ก็เลยเหลือแค่นี้แต่ว่าก็ยังพอมีลุ้นกันอยู่นะครับ
คนสำคัญสำคัญหลายคนที่จะพอรู้เหรียญกันได้ก็ยังมี
สิบห้า สมาคมกีฬานะครับหลายฝ่ายก็คาดการณ์กันว่าครั้งนี้จะคว้ามาได้สามเหรียญทอง
เต็งหนึ่งเนี่ยก็เป็นน้องเทนนิสพาณิพักษ์เมื่อสักครู่นะครับ
นักกีฬาเทวันโดสี่สิบเก้ากิโลกรัมหญิงก็กวาดได้หมดทุกแชมป์แล้วนะครับ
เพียงแค่เหรียญทองโอลิมปิกซึ่งเป็นเหรียญทองที่น้องเทนนิสต้องการมากที่สุดนะครับ
ต่อมาคือมวยสากลความหวังสูงสุดก็คือเจ้าสดชัดชัยเดชาบุตรดีนะครับ
หลังจากการขาดหายไปของธิริสันปั้นโหมด
ชัดชัยในวัยสามสิบหกย่างสามสิบเจ็ดเนี่ยนะครับรุ่นห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมชาย
ก็เดี๋ยวลุ้นกันสองครั้งที่ผ่านมาหยุดเส้นทาง
ไว้ที่รอบสิบหกคนโอลิมปิก
ผลนี้เป็นครั้งที่สามของสดนะครับครั้งสุดท้ายของชีวิต
ก็มีแรงผลักดันครับต้องการจะคว้าเหรียญเพื่อตัวเองแล้วก็ครอบครัว
ส่วนคู่ผสมครับก็คาดหมายว่าจะคว้าเหรียญทองได้เหมือนกันนะครับ
รีแต้รัตนชัยปัจจุบันรั้งมือสองของโลกแล้วก็คว้าแชมป์ร่วมกันมาแล้ว
แปด รายการโอลิมปิกในครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกของทั้งสองคน
แต่ด้วยฟอร์มที่กำลังร้อนแรงขนาดนี้ก็ต้องมองไกลถึงเหรียญทองได้เหมือนกัน
นะครับ ส่วนสองนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยใน
ลิมปิกเกมส์น้องเทนนิสพาณิพักษ์แล้วก็
ญี่ปุ่นเป็นการอบอุ่นร่างกายอยู่ภายใต้อาคารที่พักของนักกีฬา

ซึ่งในการซ้อมวันแรกของทั้งสองคนมีการป้องกันตัวเองอย่างสูงมากครับ
ใส่แมสฝึกซ้อมตลอดเพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิด
โค้ชเชก็กำชับนักกีฬาห้ามออกจากห้องโดยเด็ดขาด
ถ้าไม่ใช่โปรแกรมของการฝึกซ้อมนะครับ
ส่วนจุฑาทิพย์มณีพันธ์นักกีฬาจักรยานประเภทถนนก็ซ้อมเข้มข้นในการปั่นขึ้นภูเขา
ที่เป็นเส้นทางแข่งขันจริงในช่วงสุดท้าย
จุธาทิพย์ก็บอกว่าการซ้อมต้องใช้พละกำลังปั่นมาก
เพราะว่าต้องข้ามภูเขาหลายลูกระยะทางประมาณห้าสิบกิโลเมตร
หลังจากปั่นเสร็จแล้วสภาพร่างกายถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจไม่เหนื่อยมาก
แล้วก็ทำเวลาได้ดีเมื่อถึงวันแข่งจริงน่าจะทำผลงานได้ตามเป้าหมายครับ
นักกีฬาไทยที่คว้าเหรียญทองขออภัยนะครับเหรียญรางวัลมากสุดในมหากรรมโอลิมปิกเกมส์
ก็คือคนนี้ครับมณัฐบุญจำนง นักมวยสากลในรุ่นไลท์เวเตอร์เวท หกสิบสี่ กิโลกรัมครับ
คว้าหนึ่งเหรียญทองโอลิมปิกสองพันสี่ที่กรีซแล้วก็หนึ่งเหรียญเงินโอลิมปิกสองพันแปดที่จีน
ก็ถือว่าเป็นนักกีฬาไทยคนแรกนะครับที่สามารถคว้าเหรียญจากโอลิมปิกได้ถึงสองสมัยติดต่อกันครับ